อ่าเจอที่บ้านอ่าบ้านต่างบนคานใช่ไหมแต่ของผมไม่ต่างจังหวัด
เจอเขาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวดูภาพนี้ก่อนเลยค่ะ
มาตอนไหนวะเนี่ย

แล้วมันมาจากไหนอะ เฮ้ย

ก็เลยขอติดรถมาด้วยขึ้นด่วนซะเลย จะไปไหน
คุณสืบสกุลถ้าเกิดขับรถอยู่แล้วเจอแบบนี้อยู่กระจกหน้าเป็นยังไง?

รถคันอื่นก็คงนึกว่าเอาตุ๊กตามาติดไว้หรือเปล่าตุ๊กตา
ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กแก่
นี่แหละตอนนี้ที่เขาเจอเนี่ยนะคะ
คุณตัดวสิโนเจ้าของเรื่อง
ก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
เล่าไปก็หัวเราะไปบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งใจอุ้ย เห็น ตาแล้วขนลุก คือ ตาโต เชียว

งานแฟร์การท่องเที่ยวญี่ปุ่นในกรุงเทพค่ะ

เออเสร็จแล้วพอขับมาถึงด่านพระรามเก้าเนี่ย
ก็มาเจอเจ้าตุ๊กแก่เจ้าปัญหาตัวนี้มันค่อยไต่ขึ้นมาจากกระโปรงรถ
แล้วมาปะอยู่หน้ากระจกแบบนี้เนี่ย

คือผมเนี่ยนะไม่ได้กลัวตุ๊กแกเท่าไหร่หรอก

ต้องเปิดกระจกแล้วก็จ่ายเงิน ใช่ คือถ้าเกิดว่าเจ้าตุ๊กแกตัวนี้เนี่ยมันไต่เข้ามาเห็นไหม ถ้ามันเข้ามาในรถเนี่ยเขาจะทำยังไงเพราะว่ามันอยู่ช่วงฝั่งคนขับ แล้วเกิดมันอยากเข้ามาข้างในบ้าง ครับ และอีกอย่างกลัวเขาถ้าตกลงไปนะเขาจะอยู่ยังไง
บนทางด่วนนะ นะ เอ อแต่ทีนี้ก็ถามต่อว่าเอาแล้วตอนที่คุณตัดจ่ายค่าทางด่วนเป็นยังไงเขาบอกว่าโอ๊ยตอนเปิดกระจกจ่ายเนี่ยนะพนักงานเก็บค่าทางด่วนก็มองสายตาก็แบบแปลกๆแปลกๆแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรนะพอรถมันจอดติดบนทางด่วนแบบนี้คันอื่นๆหันมามองเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
ความสนใจกันนะคะแล้วทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วสุดท้ายเพื่อนร่วมทางเนี่ย
เขาขอโดยสารไปลงที่ไหนคะเขาก็บอกว่าพอลงทางด่วน
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเจ้าตุ๊กแกก็ค่อยไต่ลงไปจากรถ แล้วคุณต่ายก็ยังสงสัยนะว่า
เอ๊ะ มันมาตอนไหนเนี่ยเพราะว่าจากเส้นทางจากจันทบุรีเข้ามาเนี่ยนะคะ
คุณตัดจอดรถแวะปั๊มน้ำมันครั้งเดียวเองแล้วปั๊มนั้นก็ดูสะอาดสะอ้านดี
ไม่น่าจะมีตุ๊กแก่ มันมาจากตั้งแต่บ้านแล้วมั้งคุณ
ไม่รู้ไง ก็สรุปเอาเป็นว่าส่งลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ อ่าฮะ
แล้วก็มองเพื่อนร่วมทางหายลับตาไปเลย
ยังไม่อยากให้คุณจบข่าวนี้เลยคุณไม่เล่าเลยเนี่ยเลขทะเบียนอะไร

เห็นก็ดีแล้วเราส่องอยู่

คุณผู้ชมแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าให้ดูเลขทะเบียน

ก็นำโชคลาภมาให้อาจจะเป็นความเชื่อ

คุณตัดก็ไม่ถ่ายทะเบียนรถตัวเองให้ดูเนอะ

วันโชคดีใช่ไหมไม่ใช่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง นะครับ